นะคะเพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งค่ะขับมา
เจอด่านอยู่ข้างหน้าไฟแว๊บ

หักกลับรถหลบหนีทันที

ไปเจอคนที่ข้ามถนนอยู่

เป็นช่วงที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุปุ๊บ
คือเขาบอกว่าคนที่ถูกชนหมดสติ
กู้ภัยก็ไปถึงก็ไปปั๊มหัวใจนี่นะคะ
พยายามยื้อชีวิตแต่ว่าสุดท้ายค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตที่ชื่อว่านายอนุพลเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
สอบถามดาบตำรวจพุทธิพงศ์สวยปานผู้บังคับหมู่สพนขาม
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะประจำตู้ยามเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจก็ตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่ด้านหน้าชลประธานอ่างเก็บน้ำหนองค้อ
ระหว่างนั้นมีรถ กระบะ มิซูบิชิสีบรอน
ขับมาใกล้จะถึงด่านแล้วแต่ลักษณะมันต้องสงสัยไง
มีพิรุธไม่ยอมเข้าด่านค่ะหักพวงมาลัยกลับรถหลบหนี
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีค่ะนำกำลังขับขี่ตามไป
จนกระทั่งไปถึงจุดที่เป็นบริเวณถนนศรีราชาหนองค้อนะคะ
รถกระบะคันดังกล่าวค่ะคนขับเนี่ยยิ่งขับเร็วขึ้น
เร็วขึ้นและไปพุ่งชนนายอนุพลที่กำลังเดินข้ามถนน
นายอนุพลนี่เป็นคนขายลอตเตอรี่นะคะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พุ่งชนนายอนุพลร่างของนายอนุพลกระเด็นตกลงมากระแทกพื้น
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ติดตามตัวคนขับรถกระบะรายนี้มาดำเนินคดี
เพราะว่าหลังจากที่ชนคนตายแล้วเนี่ยเขาขับหลบหนีไปเลยค่ะ